แต่เริ่มต้นวันนี้ด้วยเหตุการณ์จับเด็กแว้นก่อนกันแล้วกันครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพนะฮะเมื่อคืนนี้จับเยอะเลย ค่ะ
เอาในส่วนของถนนวิภาวดีก่อนนะครับเป็นตำรวจจราจรนะครับ
ซึ่งได้ร่วมกันนะครับในการจับกลุ่มกลุ่มเด็กแว้นที่มาปิดถนนวิภาวดีในการแว้นนะครับ
ทั้งหมดที่จับได้สิบสี่คนยึดรถยนต์หนึ่งคันกับจักรยานยนต์อีกสามสิบคัน
จับตอนตีสี่ครับท่านผู้ชมครับพลตมตรีดำรงศักดิ์กิตติประพัฒน์ผู้ช่วยพบตร.
แล้วก็ทางผู้บังคับการตำรวจจราจรพลโนตรีนิธิธรจินตกานนท์

หลังจากนั้นก็ คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยนะครับมาแข่งรถกัน
โดยใช้เส้นถนนวิภาวดีรังสิตแล้ววิ่งไปถึงห้าแยกลาดพร้าว
ที่สืบทราบทำการวางแผนครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะฮะ
จับกลุ่มด้วยการปิดหัวปิดท้ายกลุ่มเด็กแว้นหนีไปไหนไม่รอด
รถยนต์เนี่ยยึดได้ก็เพราะว่าเป็นรถที่มาสนับสนุนการแข่งกันนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนการประลองความเร็วนะครับ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการกวาดล้างเด็กแว้นตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วกลุ่มนี้เขานัดกันทางเฟซบุ๊กนะฮะก็เลยถูกจับไปเรียบร้อยเลยนะครับ
เมื่อคืนนี้สอนอบังเขนก็จับครับทุกผู้ชมครับ
จับได้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีสามคันนะครับ
วัยรุ่นนะครับสี่คน มีสามคนเหมือนกันนะครับ
มีนายจักริดสุปัญญาอายุสิบเก้านายนัทพงศ์แจวจันทึกอายุสิบแปด
แล้วก็มีเยาวชนชายคนหนึ่งอายุสิบหกปีของกลางจักรยานยนต์สามคัน
จับกลุ่มได้ที่ถนนเทพรัฐ ถนนตัดวัชรพลสะพานใหม่นะฮะ
แถวถนนเทพรักษ์เนี่ยครับ การจับกลุ่มก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์กันแข่งกันลักษณะหวาดเสียว
ชุดจู่โจมก็ออกตรวจสอบกวดขันนะครับไปเจอวัยรุ่นกลุ่มนี้กำลังขี่รถ ประลองความเร็ววิ่งวนกันมาไปมาหลายรอบ
นี่ฮะแล้วเขาก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานนะคือไปไหนไม่รอดเพราะว่าในจุดที่เป็นช่วงยูเทิร์นกลับรถน่ะ
ขี่จักรยานยนต์เสียหลักล้มคว่ำลง คว่ำสามคันนะครับก็เลยถูกจับได้นะฮะ
อันนี้สอนอบังเขน เผื่อประชาชนชาวบ้านที่อยู่ย่านนั้น บ่นกันทุกคืน
จะได้รู้ว่าตำรวจเขาก็จับให้แล้ว เขาก็พยายามตามตัวตามจับกันอยู่นะคะ